เรื่องนี้ค่ะสิ่งที่เราคุ้นชินมันอาจจะกลายเป็นอาวุธทิ่มแทง
ทำให้เราเจ็บปวดเป็นอันตรายได้เลยนะคะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนะของผู้หญิงคนนึงที่ได้รับบาดเจ็บจาก
เหล็กที่เราใช้เสียบบินนะคะซึ่งปกติมันจะตั้งอยู่บนโต๊ะ
แต่เนี่ยค่ะสำหรับเธอเนี่ยคือมันเสียบทะลุฝ่าเท้าขึ้นมา
นึกภาพแล้วไม่อยากจะคิดเลยหวัดเสียวเลยอะ เสียวเท้ามาก
เสียวแป๊บขึ้นมาเลยเพราะมันทะลุขึ้นมาเลยค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับผู้หญิงท่านนี้ค่ะ
คุณอารีรัฐเฮงเจริญนี่ต้องเป็นอุทาหรณ์เลยนะคะเนี่ยค่ะ
เหล็กเสียบบินอันนี้เนี่ยมันเสียบทะลุฝ่าเท้าขวาของเธอร้องโอดโอยเลยค่ะ
เธอบอกว่าเธอคิดค่าบินค่าน้ำค่าไฟ
แล้วก็เอาบินเนี่ยเสียบที่เหล็กเพราะว่าบินมันเยอะมีหลายบิ
แต่ของบนโต๊ะเนี่ยเยอะไงครับก็เลยเอาที่เสียบบินอันนี้เนี่ย
วางที่พื้น วางที่พื้น เนี่ยค่ะ วางที่พื้นเลยเหรอ
แล้วก็ทำนู่นทำนี่จนเสร็จคือคงจะนานพอสมควร
ลืมลืมว่าเอาเหล็กเสียบบินวางไว้ที่พื้น
ก็ก้าวเท้าไปโอ้โหจังหวะมันไปเหยียบไอ้เหล็กอันนี้พอดีค่ะ
ครับ มันก็ทะลุฝ่าเท้า โอ้โห ร้องโอดโออย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
แสดงว่าเหยียบเต็มแรงนะ เต็มแรงคือคงจะลืมไปแล้วก็ก้าวไปเต็มแรงเลยนะคะเนี่ย
ต้องมาประถมพยาบาลบาดแผลเบื้องต้นแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลชนบุรีนะคะ
คุณผู้ชมอันนี้เป็นอุทาหรณ์ห้ามเผลอเด็ดขาดนะคะ
เหล็กอันนี้เนี่ยคือดิฉันก็ใช้นะ
แล้วเล็งมันอยู่ตลอดเวลาเลยมันแหลมน่ากลัวจริง
อาจจะต้องหาอะไรคลุมไว้หน่อยเอาถ้วยคอบไว้หน่อยก็ยังดี
อันนี้อุทาหรณ์จริงมันก็เกิดขึ้นจนได้
ว่าถ้ามันวางอยู่บนโต๊ะนะมือไม้เราไปโดน
มันเป็นไปได้เลยค่ะ นะคะ ครับ